ไปดูเรื่องของขนมพื้นเมืองพื้นบ้านของชาวใต้กันบ้าง
เพราะอยากจะบอกว่าอยากจะขอจริงขอกินบ้างได้ไหม

เคยกินกันหรือเปล่าเคยเห็นไหมหน้าตาเป็นยังไง

ชื่อว่ามะมอส มะมอส มะมอสเหรอ ค่ะไม่ใช่แมมมอสอะไรทั้งนั้นทั้งปวงด้วยนะ ใช่ค่ะเนี่ยชาวบ้านเขากำลังทำขนมมะมอสให้ดูเลยนะ มะมอส
ก็ได้แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นเลย
ผมคนนึงไม่เคยได้ยิน ใช่ถูกต้องค่ะเพราะว่าขนมนี้นะคะ
เป็นขนมพื้นเมืองพื้นบ้านของชาวสตูนเนี่ยหน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณสุนิสาเล่าให้ฟังบอกว่าสืบทอด ครับ
การทำขนมนี้มาจากคุณแม่ค่ะสืบทอดกันมาโอ้โหจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
แล้วตอนนี้ก็มีการขายทางเฟซบุ๊คขายมาสองสามปีแล้ว
ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยลูกค้าสนอกสนใจเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะช่วงวันสำคัญทางศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะช่วงของการออกบวชเนี่ย
จะมีลูกค้าสั่งมาเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ พูดถึงขนมนี้หน่อยมันมีความพิเศษนะคะ
ก็คือว่านอกจากขนมเนี่ยนะคะจะมีรสชาติดีแล้วข้างในเนี่ยมันยังมีไส้
จะเป็นไส้ถั่วก็ได้หรือเป็นสับปะรดกวนก็ได้ก็แล้วแต่
ส่วนด้านนอกนี่นะคะจะเป็นแป้งซึ่งพอทำเสร็จแล้วอันนี้ไส้มันนะ
ไส้ก็จะปั้นกลมแบบนี้แล้วก็จะมีแป้งห่อข้างนอกอีกทีนึง
พอเสร็จแล้วก็จะมีการคลุกกับน้ำตาลไอซิ่งอีกทีมันก็จะเป็นขาวคุณ
มันจะขาวมันจะแบบหวานหน่อย ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
หน้าตาของมันก็อาจจะเหมือนขนมไข่เตาหรือขนมไข่เฮียก็แล้วแต่ใครจะเรียกกันไปเนี่ยนะ
แต่ว่ามันก็คือขนมลักษณะคล้ายคล้ายกันและส่วนใหญ่นี่นะคะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าจะทำเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นเออเนี่ย
ใครเห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นชาวมุสลิมหรือชาวไทยพุทธก็แล้วแต่นะ
ถือว่าถ้าอยากลองลิ้มชิมรสความอร่อยของขนมมะมอสก็หาทานได้
ไม่ต้องไปไกลถึงสตูนค่ะเพียงแค่เข้าไปในเฟซบุ๊กอ่า
เฟซบุ๊คของคุณสุนิสานะคะขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
สะกดเป็นภาษาอังกฤษเลยสุนิสานาฮัมผลเข้าไปแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้
คุณสุนิสาเนี่ยขายกระปุกละสามสิบห้าบาท
ถ้าซื้อแบบเหมาสามปุกสามปุกก็ขายเพียงแค่ร้อยเดียวเท่านั้น สามปุกร้อย เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
กระปุกพอดีเลยฝากคุณชนะจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
ขอคุณชนะเลยซื้อขนมมะมอสให้พวกเราหน่อย
งั้นผมขอนะ ขอ ค่ะ ขอทานใช่ไหมคะ ขอทานด้วยเนาะ
ขอไม่จ่ายได้ไหม
ไม่ได้ของซื้อของขาย เอาขอแปะโป้งไว้ก่อนเดี๋ยวรอเงินเดือนผมออก
เดี๋ยวค่อยไปจ่าย คุณจะแปะโป้งเขาอีกเหรอ?
ก็ไม่กี่วันเองเดี๋ยวเงินเดือนก็ออก
สามสิบห้าบาท น่าสงสารจริงๆ